สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
ท่ามกลางวิกฤตโรคระบาดก็มีสภาพอากาศที่ร้อนจัดร้อนทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียวค่ะ
แต่ยังมีบางภูมิภาคนะคะที่พบเจอกับฝนได้
นั่นก็คือภาคอีสานและภาคตะวันออก
เนื่องจากมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าบริเวณดังกล่าวทำให้เกิดฝนฟ้าขนองขึ้น
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศหลังจากนี้กันค่ะ
ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ

ส่วนภาคอีสานอากาศร้อนเช่นเดียวกันอุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศา
ภาคกลางอากาศร้อนมากๆ อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบสอง องศาเซลเซียสเลย
ภาคตะวันออกค่ะอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่มีคลื่นสูงหนึ่งเมตรนะคะ
เช่นเดียวกันกับภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ
ที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรเช่นเดียวกันค่ะ
ฝนตกน้อยลงนะคะแต่ยังพบฝนได้ในบางแห่งค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนถึงร้อนจัด สี่สิบ องศาเซลเซียสเลย
เพราะฉะนั้นระวังอันตรายจากแสงแดดกันด้วยค่ะ
วันนี้เราพาคุณผู้ชมดำดิ่งไปใต้ทะเลลึกของประเทศเซเชลค่ะ
หมู่เกาะเล็กในมหาสมุทรอินเดียนะคะ
โอ้โหใต้ท้องทะเลนี้มีความสวยงามเป็นอย่างมาก
แต่ว่าทะเลที่สวยงามแบบนี้นะคะกำลังจะถูกบั่นทอนจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศค่ะ
ทำให้มีการเรียกร้องให้ทุกคนหยุดใช้ถุงพลาสติก
หันมาสนใจทะเลเราจะได้อยู่กับทะเลที่สวยงามแบบนี้ไปนานนะคะ
ช่วงนี้ประเทศไทยมีอากาศร้อนมีโรคระบาดด้วย
เพราะฉะนั้นกักตัวอยู่ในบ้านดีที่สุดค่ะและ